ใช่ค่ะทนายที่มีการออกมาโพสต์ข้อมูลเรื่องนี้
ไม่รู้ว่ามันจะเป็นศึกระหว่างทนายอีกหรือเปล่าด้วย

ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีการแชร์คลิป
คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกทนายเดชาได้รับเรื่องร้องเรียนมา
ทนายเดชาไม่ได้มีการแชร์คลิปนี้
แต่เมื่อวานช่วงเย็นทนายตั้มมีการแชร์คลิป
แล้วก็วันนี้ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
มีการโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าก่อนที่คลิปจะถึงมือตัวเอง
ตำรวจยศผู้น้อยแต่ใจใหญ่ได้ส่งคลิปนี้ให้กับคนคนหนึ่ง

กลับนำไปเรียกรับผลประโยชน์กับฆาตกร
คือในโพสต์เนี่ยนะคะบอกแบบนี้บอกว่า

ให้กับผู้ต้องหาที่ถูกฆาตกรรมอย่างเฮี่ยมโหด

แต่คนที่ได้รับคลิปกลับไปเรียกขอรับผลประโยชน์กับฆาตกร
ผมเห็นคนชื่นชมเขามากมายว่าใจกล้าสุดยอด

อันนี้คือที่ทนายตั้มมีการโพสต์
พอทนายตั้มโพสต์ปั๊บคุณผู้ชม
ของทนายเดชากิติวิทยานันท์
บอกว่ามีทนายความคนนึง
โพสต์ว่ามีทนายมีคลิปอยู่แล้ว
ตบทรัพย์ตำรวจถ้าเป็นเรื่องจริง

ผมยินดีเข้าร่วมการแถลงข่าว
กลัวจะเป็นเรื่องเท็จใส่ร้ายทำลายผู้อื่น

เหมือนทนายตั้มเป็นคนแฉออกมา
ว่าที่ทนายคนก่อนที่ไม่ยอมเปิดเผยคลิป
เพราะจะเอาคลิปนี้ไปรีดเงิน

ใครที่คุณกล่าวอ้างว่าจะไปรีดเงินเนี่ย
ไม่ใช่นะถ้าคุณมีหลักฐานอะไรคุณเอามานะครับ
ท้ากันเลยท้ากันมาพิสูจน์ความจริงเลย

คุณและที่ทนายเดชาโต้กลับที่ว่านี้
มีการไลฟ์เป็นเป็นการไลฟ์ออกมาเลยด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนที่ทนายเดชาไลฟ์หน่อยค่ะ

แล้วเขาเขาก็มีหลักฐานมีอะไรหมดแล้ว
อยู่ดีๆก็มีทนายสิทธาเนี่ยก็ปล่อยคลิปออกมา

มีทนายบางท่านเนี่ยเรียกรับผลประโยชน์นี้จริงไหมทนาย
ไม่เป็นความจริงบอกไปทนายตั้มอะ
ให้เอาคนมาแฉเลยว่าทนายคนไหนเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงนะ เออ
เอามาแฉเลยแล้วก็มามาออกทีวีหรือมาแถลงข่าวพร้อมกันก็ได้

ใครเอาคลิปมาส่งให้ผมแล้วก็ไปเรียกเงินอ่ายี่สิบล้าน
เลยปล่อยอะไรต่างเอามาเลยนะแต่ถ้าเอามาไม่ได้นี่หมาเลยนะ โทรไปถาม
ให้ทนายที่โพสต์อะไปแจ้งความเลยว่าผมเนี่ยตบทรัพย์รีดเอาทรัพย์เนี่ยเพราะว่าข้อความ
ก็มีทั้งที่นักข่าวของเราโทรไปสัมภาษณ์ทนายเดชาเองนะ
ทนายเดชาท้าเลยนะใครใครเรียกรับเงินยี่สิบล้านนะ
มีข้อมูลไหมล่ะถ้าไม่มีเนี่ยหมาเลยนะ
อันเมื่อกี้นะฮะที่เราโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์ทนายเดชา
ใช่ค่ะ ส่วนหลังจากวางสายกับทีมข่าวของเราแล้ว นี่
เกิดเป็นไลฟ์อันนี้แหละ ไลฟ์อันนี้เลยคือย้ำเหมือนเดิมอะ
ท้าทนายความคนที่โพสต์ว่ามีการตบทรัพย์เนี่ย
ถ้าเป็นเรื่องจริงเอามาเปิดเผยเลยมานั่งแถลงข่าวร่วมกันเลย
มันง่ายนะเวลาจะใส่ร้ายคนอื่นแล้วก็บอกด้วยนะว่าให้ไปแจ้งความ
ถ้าไม่แจ้งความเนี่ยเป็นหมาร้องเอ๋งแล้วก็จะเป็นหมาขี้เลื้อนเลย
เมื่อกี้คุณได้ยินไหมมีห้งด้วยค่ะ
ทีนี้เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นไงปรากฏว่าอีกทนายหนึ่งคุณผู้ชมต้องแยกนะ
อันนี้ทนายตั้มกับทนายเดชานะคะทีนี้มีทนายเกิดผล
อันนี้คู่ชกหลัก ตั้มกับเดชานี่คู่ชกหลัก ใช่
ถูกต้องมีอีกหนึ่งทนายคือทนายเกิดผลแก้วเกิดออกมาโพสต์เฟซบุ๊กค่ะ
ซึ่งทนายเกิดผลเนี่ยโพสต์นี่ เขียนเอาไว้บอกว่าผู้ต้องหาถูกรีดสองล้าน
ผู้กำกับถูกทนายรีดยี่สิบล้านแลกคลิปจริงหรือไม่
นี่ทนายเกิดผลใช้คำว่าจริงหรือไม่นะคะทำไงอะ
พอเห็นโพสต์แบบนี้แล้วนักข่าวของเราหยิบโทรศัพท์โทรหาเลยค่ะ
โทรหาทนายเกิดผลซึ่งทนายเกิดผลบอกว่าก็ที่โพสต์แบบนี้ไปคุยกับทนายตั้มมา
คือเราก็อยากรู้ไงทนายเกิดผลได้ข้อมูลลับอะไรมาอีกหรือเปล่า
เพิ่มเติมจากทนายตั้มหรือเปล่าสรุปเขาไปคุยกัน
เขาคุยกันค่ะแล้วทนายตั้มมาบอกกับทนายเกิดผลว่าเนี่ยผมมีหลักฐานการเรียกรับเงินด้วยนะ
ซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะทางทนายเกิดผลบอกว่าเอางี้ให้นักข่าวไปคุยกับทนายตั้มสิทธาเองละกัน
เราก็เลยลองเข้าไปดูเฟซบุ๊กของทนายเกิดผล ทนายเกิดผลเนี่ยโพสต์นะคะ
บอกว่าถ้าผมได้รับคลิปผู้กำกับคลุมถุงดำมาหนึ่งอาทิตย์ก่อนแต่ไม่ยอมเปิดเผยต่อสังคม
ตามเจตนาของตำรวจชั้นผู้น้อยและไม่ยอมส่งมอบพยานหลักฐานให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ผมเป็นทนายที่แย่แค่ไหน หรือยิ่งไปกว่านั้น ถ้าผมเอาคลิปนี้ไปต่อรองกับผู้กำกับ
เพื่อเรียกรับผลประโยชน์ผมจะเป็นทนายที่เลวแค่ไหน
อันนี้คือทนายเกิดผลโพสต์แบบนี้
ผมก็ลองเข้าไปดูนะว่าทนายตั้มทนายสิทธาจะโพสต์กลับอะไรหรือเปล่า
ปรากฏว่าทนายสิทธาไม่ได้โพสต์กลับตอบโต้ทนายเดชา
แต่เป็นแค่การโพสต์เรื่องของการชนะสูตรศพ ของโรงพยาบาลสวรรค์ประชาบรักษ์เท่านั้นเอง
ก็เป็นการโพสต์ข่าวล่ะค่ะแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ประมาณสักสิบแปดนาทีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ที่ทนายสิทธามีการโพสต์ ทนายบอกว่ามีคนส่งสตอรี่ใน ไอ จี ของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลท่านหนึ่งมาให้
เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลน่าเห็นใจแต่ผมเห็นใจผู้ตายมากกว่า

ก็อย่างที่บอกไปความคืบหน้าการชนะสูตรทางโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้ว
เดี๋ยวรอตอนบ่ายนะว่าทางผู้มนวยการโรงพยาบาลสวรรค์ประชาบรักษ์เนี่ย
จะชี้แจงเพิ่มเติมกับนักข่าวของเราคุณภูริพัฒน์บุญนินที่อยู่ในพื้นที่อย่างไรต่อนะครับ
ส่วนเรื่องของประเด็นทนายกลายเป็นสองต่อหนึ่งนะ
ทนายตั้มกับทนายเกิดผลนี่ฝั่งเดียวกัน
แล้วก็ทนายเดชาอยู่อีกฝั่งหนึ่งคนละมุมกันนะครับ